ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้รับสนอง

กำหนดให้วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี
นอกจากจะเป็นวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพันศา
ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และเป็นวันพ่อแห่งชาติแล้ว

พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
แถลงว่านายกรัฐมนตรีลงนามรับสนองพระราชองค์การ
ในประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี
เรื่องการกำหนดวันสำคัญของชาติไทย
ตามที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้กำหนดว่าวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี
เป็นวันสำคัญของชาติดังนี้
เป็นวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพันศาของในหลวงรัชกาลที่เก้า

และ สาม เป็นวันพ่อแห่งชาติ
นอกจากนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรียังเห็นชอบให้ขยายเวลา
ยกเว้นค่าธรรมเนียมการตรวจลงตราวีซ่า
สถานทูตหรือสถานกงศูนย์ไทย
จากเดิม สิบเก้า ประเทศเป็น ยี่สิบเอ็ด ประเทศ

ตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
และปรับค่าธรรมเนียมการตรวจโรงตรา
ด่านตรวจคนเข้าเมืองใช้ได้ครั้งเดียว
เป็นจำนวน หนึ่งพัน บาทต่อคนเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยว

จะทำให้สูญเสียรายได้จากค่าธรรมเนียม
ในช่วงเวลาดังกล่าวประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท
แต่ก็จะเป็นแรงดึงดูดให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
เดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยเพิ่มขึ้น
ร้อยละ สิบสองจุดสี่ ซึ่งจะทำให้มีรายได้จากการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น